ไปทำบุญไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย

พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
ภายในวัดคำชนชุมชนบ้านโนนทัน

อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ

มาขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธ
และแม่ย่าศรีประธุมมากันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ก็มีคนที่มารำถวายด้วยนะฮะ

เพื่อหวังเลขมงคล
ตามความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
หรือว่าดูนางรำนะครับ
ที่ร่ายรำเขียนตัวเลขต่างนะฮะ
ก็แล้วแต่ว่าใครจะตีความได้อย่างไรบ้างนะครับ ค่ะ
ทีนี้พาไปที่บริเวณอ่างเก็บน้ำ
บ้านหัวธรรมนบหมู่สี่นะคะ
ที่อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชศรีมา

ตะเคียนขนาดใหญ่เนี่ยค่ะ ซึ่งมีทั้งส่วนของลำต้น
ส่วนของต่อ ยี่สิบ ต้นนะคะ คือเขาขุดพบในช่วงที่มีการขุดลอกอ่างเก็บน้ำ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็มาเก็บไว้ที่บริเวณริมอ่างเก็บน้ำ
ก็ช่วยกันบริจาคเงินกว่า แปดแสนบาทนะคะ
สาราเพื่อเก็บรักษาต้นตะเคียนให้คนได้ไปกราบไห้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
ชาวบ้านที่ดูแลสาราเจ้าแม่สบายทองในดาวรันไทยสงฆ์ก็บอกว่า
ตะเคียนเหล่านี้ค่ะถูกพบเมื่อปลายปีที่แล้วปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
มีต้นใหญ่ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเจ้าแม่สบายทอง
คนในหมู่บ้านถูกหวยรางวัลที่สองงวดที่ผ่านมาคนหนึ่ง

รางวัลที่สองเลยนะ ใช่ค่ะรางวัลที่สองค่ะ
คนก็เลยไปกราบไห้กันเยอะเลยก็หวังว่าอยากถูกบ้าง
ครับ คราวหน้ารางวัลที่หนึ่งเลย นะคะ นะคะ
ส่วนที่นี่วัดสะพานยาวนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยส้มอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย
มีชาวบ้านที่ทราบข่าวเรื่องการขุดพบต้นตะเคียนทอง
ที่ไร่ของชาวบ้านในพื้นที่หมู่สามบ้านสะพานยาวนะครับ
คือเขาขุดลึกไปกว่าสองเมตรแล้วไปเจอต้นตะเคียนทองนะฮะ
ขนาดสามคนโอบความยาวกว่าเจ็ดเมตร
ก็เลยนำมาเก็บไว้ที่วัดแห่งนี้ ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอภูกระดึง
แล้วก็ใกล้เคียงก็เดินทางมากราบไหว้กัน
นำผ้าแพร่เจ็ดสีอาหารคาวหวานมาจุดทูปไหว้ขอให้มีโชคมีลาบ
บางคนก็เอาแป้งมาโรยนะมาลูบมาหาเพื่อจะดูตัวเลขอะไรพวกนี้นะครับ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะแล้วแต่ว่าใครจะเห็นแบบไหนอะไรยังไง
ค่ะ ทีนี้ไปต่อกันที่วัดสว่างอารมณ์ค่ะ
ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
คนไปกราบไหว้กุมารทองพิมพ์ยืนหรือกุมารจุกเทวฤทธิ์ป่าช้าแตก
แล้วก็ไปแก้บนนะคะเอาของเล่นไปแก้บนนะคะปืนยาวปืนสั้น
กันแดดน้ำแดงน้ำหวานนะคะ นางมะลิแซ่เลี้ยงอายุสี่สิบปีเขาก็ไปทำบุญไปกราบไหว้ขอโชคลาภเหมือนกันเขาบอกว่าเคยไปบนเอาไว้ไปกระซิบที่ข้างหูกุมารนะคะ
แล้วก็ถูกรางวัลงวดที่แล้ว ใช่ อ๋อต้องกระซิบข้างหูใช่ไหม
ใช้เทคนิควิธีไปกระซิบข้างหูไปขอเลขไปบนเอาไว้อย่างนี้ค่ะ
ก็เลยมาแก้บนเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นของเล่นอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ขอให้ถูกอีกอยากถูกอีกนะคะ
ส่วนอีกจุดที่นักเสี่ยงโชคไปกราบไหว้ขอพรก็คือที่บริเวณศาลาพระราหูแปดทิศนะคะ
โดยมีอาจารย์แป๊ะค่ะพระครูยติธรรมานุยุทธ์เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์
ทำพิธีบวงสวงหลวงปู่ศรีสุโธพญานาคาราชและองค์แม่ย่าปฐุมมา
ระหว่างทำพิธีค่ะก็มีบางคนแบบมีอาการตัวสั่น อืม
ทำท่ารำบ้างยกมือขึ้นเหนือศีรษะบ้างร้องไห้บ้าง
ก้มตัวเหมือนฤษีบ้างเนี่ยค่ะ
แต่ทางวัดก็บอกนะว่าไม่ให้งมงายเกี่ยวกับเรื่องเสี่ยงโชคนะ
ก็ขอให้ตั้งใจทำมาหากินแต่คนก็ไปขอโชคขอลาบกันนะ
ตั้งใจทำมาหากินเนี่ยแน่นอนสุด อืม อ่าไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ
ท่านผู้ชมครับที่วัดใหม่บ้านโคกมรุมอยู่ที่หมู่หกตำบลม่วงเตี้ย
วิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะครับวันนี้ชาวบ้านก็เดินทางมากันเยอะฮะ
มาที่ต้นตะเคียนคู่อายุกว่าพันปี มากราบไหว้นะครับ ก็มีทั้งพวงมาลัยมีหัวหมูมาแก้บนด้วย
พ่อปู่ทองคำแม่ย่าสุวรรณเกษรเนี่ยคือที่ชาวบ้านนับถือนะครับ
เป็นต้นตะเคียนทู่ต้นตะเคียนคู่อายุกว่าพันปี นางมะลิแช่มช้อย
ซึ่งอายุหกสิบหกปีแล้วบอกว่าเคยมาขอโชคลาภแล้วก็ถูกหวยได้เงินรางวัลหลายแสนบาท
ก็เลยมาแก้บนนะครับนำเงินมาทำบุญที่วัดหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ
ส่วนนางกฤษณาโยพันดุลวันนี้นำขนมจีนน้ำยามาเลี้ยงชาวบ้าน
หลังจากได้เลขเด็ดจากที่นี่แล้วก็ถูกรางวัลมาหลายงวดแล้ว
ครั้งนี้ก็เลยมาหาเลขเด็ดอีกนะครับเขาบอกว่าไปส่องแถวแถวพานนะฮะ
แล้วไปเจอเลขเด็ดนะครับเดี๋ยวจะเอาไปซื้อหวยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
จริงแล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่านักข่าวของเราในแต่ละพื้นที่เนี่ย
เขียนเลขมาในสคริปต์ให้หมดเลยนะ แล้วทำไมเก็บไว้คนเดียว
เดี๋ยวจะเก็บสคริปต์เอาไว้ค่ะ เดี๋ยวไปซื้อคนเดียว